พูดถึงวัดกลางถนนที่น้องใบตองที่คุณชนะที่ที่ฉันเล่าเนี่ยเล่าตั้งแต่วัดกลางถนนยังไม่ดังจนตอนนี้ดังมาก
โดยเฉพาะที่ศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้วเนี่ยนะคุณผู้ชมที่นี่นะชาวบ้านเขาร่ำลือว่ามีคนไปขอโชคขอลาบ
ขอครั้งเดียวไม่พอขอห้าครั้งแล้วก็โชคดีถึงห้าครั้งเลยค่ะคุณผู้ชม
พุทธสถานวัดแจ้งแห่งนี้นะจ๊ะหรือว่าหลายคนรู้จักกันดีว่าวัดกลางถนน อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลชัยภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองครับ
ตลอดทั้งวันค่ะมีบรรดาชาวบ้านนะเขาแห่แหนกันมาไม่ขาดสายพูดถึงเรื่องของต้นโพอาถรรพ์บังเอยนะคะ
พูดถึงสารเจ้าแม่เกร็ดแก้วบ้างเอ่ยที่หลายๆคนฟังแล้วก็ถึงกับขนหัวลุกกันเลยนะคะเพราะว่าอะไร
เพราะชาวบ้านเขาร่ำลือกันนะคะว่ามีคนมากราบไหว้มาขอพรจากคนต้นโพออาถรรพ์ศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
เพื่อขอโชคขอลาบปรากฏว่าขอไปแล้วได้ดังที่ขอไปด้วยคุณผู้ชม แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ขอโชคห้าครั้งก็ได้โชคติดต่อกันถึงห้าครั้งเลยอะค่ะ
คุณบานเย็นแย้มเอื้อนนะคะซึ่งเป็นแม่ค้าที่มาตั้งร้านค้าขายของแถวบริเวณศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้วนั่นแหละ
คุณพี่บานเย็นบอกว่าหลังจากที่มาตั้งร้านค้าบริเวณสารเจ้าแม่เกล็ดแก้วก็อ้าว
เห็นคนมาแห่แหนขอโชคขอลาบกันเยอะลองขอดูบ้าง

ชัดเลยว่าเสี่ยงเซียมซีมาได้สามเลขสามใบนี้
พี่บานเย็นเขาก็เลยเอาไปเสี่ยงโชคดู
เชื่อไหมคุณ ไม่ได้ อะไร

พี่พยงเขาบอกว่าเขาได้โชคแบบนี้ห้าครั้งติดต่อกันเลยคุณ
ชาวบ้านก็เลยโอ้ยฮือฮาไปกันใหญ่นะคะ
เลยอยากจะถูกโชคเหมือนพี่บานเย็นบ้าง
นับวันมาไม่ขาดสายหัวกระดายไม่แห้งเลยอะค่ะ

ว่าสิ่งที่พวกเราเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นแค่เพียงเสียงส่วนน้อย
ไปสัมภาษณ์คุณพี่บานเย็นคนเดียวที่เขาบอกว่าเขาโชคดี
ก็ยังมีอีกหลายคนนะที่เขาก็ไม่ได้ถูกโชคถูกลาบ

เพราะฉะนั้นอย่าลืมนึกถึงค่าเฉลี่ยนะคะว่า
คนโชคดีก็มีแต่คนยังโชคไม่ดียังดวงมาไม่ถึงก็มีเหมือนกัน
แต่สิ่งที่มีได้แน่นอนคือความตั้งใจให้ตั้งใจทำมาหากิน
ตั้งใจคิดดีทำดีเดี๋ยวความดีก็ส่งผลทำให้เราโชคดีเองนั่นแหละ สาธุ ทำไมคุณนั่งมองดิฉันตาปริบๆคุณมีคำถามอะไรคะ อ่าค่ะ ไม่มีไม่มีก็คุณพูดดีพูดถูกเพราะว่า
กนั้นมันน้อยจริง ๆคนที่ไม่ถูกคนที่เจ็บปวดในทุกงวดก็ยังมี แล้วก็อยู่ข้างๆผมนี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหน ใช่ ค่ะ มีมากด้วยจริง ๆจริง ๆไปวัดที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์นะ คนถูกเพียบ คนไม่ถูก ค่ะ เออ เออ
เพียบกว่า ก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ ค่ะยังไงก็ขอให้ลองเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
เอาแต่พอหอมปากหอมคอถ้าจะลงทุนก็อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วกันนะคะ